เอกหนุ่มโดมปกรณ์ลำ
คือจะบอกว่าพี่โดมเนี่ยนะเขาแต่งงานกับน้องเมธันไปสักพักนึงแล้ว
น้องเมธันเนี่ยสัมผัสได้ถึงอาการกรนผิดปกติ
คือนอกจากจะเสียงดังแล้วน้องเมธันเขายังเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพร่างกาย
ก็เลยให้สามีพี่โดมไปตรวจเช็คร่างกาย
ท้ายที่สุดค่ะพบว่าเกิดภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ
บางครั้งเนี่ยนานเกือบหนึ่งนาทีเลยนะคุณ
ถึงหมอบอกไม่มีทางหายแต่พี่โดมก็ยังชิวนะคะ
ส่วนแพลนเรื่องปั๊มลูกคอนเฟิร์มปีหน้าค่ะ
พอไปเช็คมาเนี่ยเราหยุดหายใจคืนหนึ่งประมาณสามสิบกว่าครั้ง
เราก็ถามคุณหมอว่าสามสิบเนี่ยมันมันหนักไหม

ประมาณ ห้าสิบเอ็ด วินาทีก็เกือบนาทีครับ
ก็เลยทำให้ระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันตก
มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ต้องเอาเครื่องมาใส่

คือเราก็ถามเพราะเราก็ไม่อยากใส่นะครับ
แต่ว่าแต่ว่านั่นแหละครับปัจจุบันยังไม่มีวิธีไหนเลย
น้องอยากจะปีหน้านะครับไม่ใช่ไม่ใช่โดม

ก็นั่นแหละบ้านด้วยผมซ่อมบ้านชุดใหญ่เลยครับตอนนี้
อร่อยอร่อยตอนนี้นะฮะขนอเต็มตู้เลยเนี่ย
ชีวิตคู่ดูแฮปปี้ดีนะคะแต่นิดนึงนะ
อาการป่วยของพี่โดมเนี่ยต้องระวังด้วย

คืออาการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคนที่กรน
วิธีการรักษามันก็มีเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้วิธีการผ่าตัด
แต่ถ้าไม่อยากเจ็บตัวมันก็จะมีเครื่องเนี่ยค่ะ
มันจะช่วยเหมือนว่าเติมออกซิเจนทำให้ร่างกายหายใจได้ง่ายขึ้น
ถ้าเกิดถูกต้องเวลากรนบางครั้งเนี่ยอาจจะหยุดหายใจ
คุณโดมเองเนี่ยถ้าหยุดหายใจนานเป็นนาทีอันตรายนะคะ
เออค่ะคือเครื่องนี้คือต้องใส่นอนไปเลยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องตอนนี้น้องเมธันก็บอกว่าโอเคทำสุขภาพให้แข็งแรงก่อน
แล้วเดี๋ยวปีหน้ามาปั๊มทายาทกันน้องว่าแบบนี้
นะคะเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะสำหรับคู่ สามีภรรยาคู่นี้นะ ค่ะ อืม